กลับมาแล้วค่ะแฉแหลกแยกวิพานะคะ
คนดีคนเดิมไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะเพราะชอบเมาส์
ขอไปเมาส์หน่อยนะคะเขาบอกว่ามีชายหนุ่ม
แบบอบอุ่นอบอุ่นลักษณะแบบอบอุ่นมาก

นะคะแล้วก็มีลูกมีเมียแต่งงานไปแล้วนะคะ
ผู้ประกาศข่าวชายช่องดังแบบเก้งกวางอย่างนี้หรอ

เอาไปฟังเจวิเล่ากันดีกว่าเนาะค่ะเนาะ

เรื่องความหลากหลายทางเพศเนี่ยเจวิกโอเคเห็นด้วย
แต่เรื่องของความทับซ้อนซ่อนเงื่อน

ก็เรื่องที่จะเมาส์ต่อไปนี้
เป็นพฤติกรรมของหนุ่มหน้าตาดีมาสอบอุ่นคนหนึ่ง
ที่จริงก็เคยเป็นดารา
ประกาศชัดว่าเป็นผู้ชายมีแฟนแล้ว

ตอนแรกเจวิก็ไม่เชื่อหรอกนะ
แต่พอเห็นหลักฐานแล้วอ้อตาย
ทำไมถึงทำกันแบบนี้

ยังเล่าให้เจวิฟังด้วยว่า

คิดว่าเป็นผู้ชายแท้ๆแต่เพราะมีจรรยาบรรณไม่คิดแย่งของของใคร
ขนาดขับรถหรูมารับถึงช่องก็ไม่ไป
แหมสงสารแต่ผู้หญิงที่แต่งงานด้วยนี่สิ
โหยเรื่องแบบนี้รู้หน้าไม่รู้ใจ
รู้แต่ว่าเป็นผู้ชายแต่สุดท้ายเป็นเกย์
อะ ต้องระวังกันนะคะคุณผู้หญิงทั้งหลาย